เจนี่หลังจากที่แต่งงานกับมิกกี้นนท์เนี่ยนะฮะ

อลภาษ นนอลภาสอลภาสณป้อมเพชร เอาชื่ออะไรนะ ณณป้อมเพชร
ณป้อมเพชรก็ได้ประกาศข่าวดีผ่านไอจีของตัวเอง
หลังจากที่ถือเคล็ดเก็บเรื่องท้องไว้อยู่เนี่ยสามเดือน
เออดูสินางท้องสามเดือนแล้วนะ
รูปร่างจำได้ไหมตอนที่เราเคยพูดครั้งนึง
ว่ามีคนมาเข้ามาแสดงความยินดีกับคุณเจ
แล้วเราบอกว่าเขาทองแล้ว

เขาก็ไม่มีออกปฏิเสธว่าท้องหรือไม่ท้อง
เขาบอกว่าเรารอคอยที่จะบอกข่าวดีน่ารักน่ารักมานานแล้ว
เราแทบจะอดใจไม่ไหวกับการต้อนรับลูกน้อย
ที่กำลังดูโลก หลายคนเห็นข่าวนี้ก็ต่าง
แต่ความยินดีกันยกใหญ่โดยเฉพาะเพื่อนแก๊งนางฟ้านั่นแหละ
ที่เห็นจะแบบมีหลานอีกคนแก๊งนี้เขามีลูกกันเยอะดีเนาะ
สเต็ปต่อไปก็ลุ้นว่าเจนี่กับมิกกี้เนี่ยว่าจะมีลูกสาวหรือลูกชาย

คุณวุ้นเส้น เอ๊ะคุณคริสหอวังนี่นับอยู่ไหมคะ เส้นเท่านั้นยังไม่แต่งไง
เขาไม่ได้อยู่ด้วยนี่ใช่ไหม โอ้โหนี่ดูดิคนแทบจะไปยินดีทั้งวงการแล้วเนี่ย หมดฉันเธอทุกคน ไปหมด ไม่แล้วเขา เขาอยากให้
พี่เจนี่ได้เพราะพี่เจนี่รักเด็กไง ใช่ไปเลี้ยงของนานาอยู่นานมาก นี่ไงแก๊งเขาก็มีครบแล้วเว้นวุ้นเส้น จริงๆพอลล่ามีเยอะมากพอลล่ามีเยอะสุด วุ้นเส้นไม่มี พอลล่าลูกน่ารักน่ารักทุกคนเลย ครบแล้วเดี๋ยวรอรอวุ้นเส้นอีกคนหนึ่งนะคะอีกเรื่องหนึ่งท่าน

ขึ้นสำหรับคนที่เป็นแฟนดาราคือการถูกคุกคามนะฮะคนที่ชอบ
ต่อส่งข้อความเข้าไปต่อว่าเธอเพียงเพราะไม่ใช่คู่จิ้นที่
บ้าบอมากเลยนะคะบนโลกออนไลน์นั้นเผยแพร่ข้อความของน้องมีนนะคะ
เป็นภาษาอังกฤษยาวเหยียดเลย บอกว่าคุณอยากจะเห็นข้อความที่ก่นด่าทั้งหมดที่ฉันได้รับหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะมันทำร้ายจิตใจฉันมาตลอด ห้า ปี และจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ฉันเข้าใจและเริ่มชาชินแล้วแต่มีอย่างที่ฉันอยากจะบอกก็คือว่าฉันอาจจะไม่ได้สวยหรือสมบูรณ์แบบอย่างที่พวกคุณวาดฝัน
เป็นไอดอลอย่างที่เหมาะสมอย่างที่คุณอยากให้เป็น แต่ฉันไม่เคยทำอะไรผิด ฉันไม่ได้ทำร้ายใคร
ฉันแค่อยากจะมีชีวิตอย่างคนธรรมดาที่พร้อมจะเป็นผู้ที่สนับสนุนแฟนของฉันในทุกๆงานที่เขาทำ

ตลอดเวลา แปด ปีที่เราอยู่ด้วยกันมา ฉันไม่เคยอัปโหลดรูปที่ไม่งามไม่เหมาะสม หรือทำร้ายจิตใจของใครเลย
ฉันขอโทษด้วยหากทำอะไรที่คุณให้คุณไม่พอใจ ฉันรู้ว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเข้าใจความรู้สึกของฉัน
หากคุณพยายามมาเป็นฉันคุณจะรู้ว่ามันเจ็บปวดขนาดไหน
นางเป็นแอร์แล้วเรียนด้วยกันมาเป็นแฟนกันมาเก้าปี

ถล่ม ก็คือ ดีเออดีเอ็มเข้าไปเลย

คนก็ยังบอกว่าเนี่ยตอนนี้ไม่มีไอจีสักที

เนี่ยเดี๋ยวพอต่อเขามีแฟนเขาดังขึ้น

แต่น้องต่อเขาก็ยืนยันว่ายังเลือกคนนี้อยู่

ต่อเป็นพระเอกที่น่ารักสุด

เจมส์จีเปิดตัวก็ไปว่าน้องเขาไม่สวยเหมือนกัน

แบบคุณนึกว่าพกแสงส่วนตัวมา
เมื่อก่อนเขาเล่นเป็นเด็กเดี๋ยวนี้เขาเป็นผู้ใหญ่

มาเล่นที่เล่นคู่กับณเดชน์ก็ยังไม่หนุ่มเต็มที่นะ

ก็ยังเสียงแบนอยู่แต่ตอนนี้คุมเสียงคุมอะไร
ฟิลลงฟิลลิ่งแล้วแบบบทอะไรก็ดีแม่ส่ง
บทนี้แหละหัวใจศิลานี่แหละเป็นบทที่แบบว่าผู้หญิงดูแล้วชอบ
แล้วข้างในต่อมันดีมากเป็นเด็กดี

คุณแม่มดเขายังเปลยเลยว่าเรื่องนี้น่าจะอยู่แกมมี่ยี่สิบห้า